สวัสดีครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
หลายคนที่ขึ้นไปทางตอนบนของไทยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นทะเลหมอกสวยแบบนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปครับคงต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าจะเกิดความแปรปวนของสภาพอากาศเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
จะมีฝนตกในหลายพื้นที่เลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง
นี่คือในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับมีพายุก่อตัวขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอ
พายุลูกนี้ครับก็ไปดูดเอากลุ่มฝนกลุ่มความชื้นที่ก่อนหน้านี้ปกกลุ่มในเมืองไทยออกไปนะครับ
รวมกันอยู่บริเวณกลางมหาสมุทรแล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่อินเดียนะครับ
ตามภาพที่เห็นนี้เคลื่อนตัวเข้าตั้งแต่เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ

แน่นอนครับการที่มีการเคลื่อนตัวเข้าไปสู่บริเวณประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ
มีการดึงเอาความเย็นมาด้วยดังนั้นพอสลายตัวไปเนี่ยนะครับ
ความเย็นที่ช่วงที่ผ่านมาเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
สิ่งที่เราจะได้เห็นกันก็คือความชื้นที่เพิ่มเข้ามาในเมืองไทยของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นวันที่อากาศเย็นนั้นค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
นี่คือในช่วงที่ผ่านมานะครับฝนส่วนใหญ่จะสังเกตว่าไปอยู่ในแถวบริเวณประเทศพม่านะครับ
แล้วก็มีประเทศไทยฝั่งที่ติดกับพม่าก็จะมีฝนตกอยู่บ้างกับทางตอนล่างนะครับก็มีฝนตกอยู่
นี่คือช่วงหลังจากที่พายุออกไปแล้วก็สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
กระแสลมมีการวกเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็กระแสลมที่มาจากบริเวณทางตอนล่างครับพุ่งขึ้นมาปกกลุ่มแบบนี้
ก็จะทำให้มีการชนของกระแสลมเรียกว่าลมพัดสอบนะครับ
กลับไปครับแบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นเข้ามาปกคลุมมากยิ่งขึ้นครับ
โอกาสการเกิดฝนในประเทศไทยก็จะเพิ่ม
มากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นฝนจะมีการกระจายตัวทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
รวมไปถึงภาคใต้นะครับแต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์ครับกระแสลมมรสุมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ว่าลมหนาวจะแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่มาแบบนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับความชื้นที่เข้ามาปกคลุมเยอะๆก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดความแปรปรวนและอีกหนึ่งปัจจัยครับเป็นคลื่นกระแสลมเป็นกระแสลมจาก บริเวณทางตอนบนนะครับสูงจากพื้นประมาณห้ากิโลเมตรจะเคลื่อนที่เฉียดพื้นที่ภาคเหนือครับก็จะทำให้บริเวณ
มีความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นเช่นเดียวกันช่วงปลายสัปดาห์ครับถ้าหากเราดูภาพต่อไปเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับจะเริ่มมีการกระจายตัวขึ้นนี่คือคลื่นกระแสลมนะครับ
เฉียดพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจุดดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สังเกตว่านี่ช่วงปลายสัปดาห์ฝนจะหนาแน่นขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ
หลังจากเจอฝนแบบนี้แล้วอากาศก็จะเย็นลงอีกรอบหนึ่งครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับ
ดังนั้นใครอยู่พื้นที่ที่ต้องเจอความแปรปวนสภาพอากาศแบบนี้ก็คงต้องเตรียมรับมือทั้งสุขภาพร่างกายรวมถึงการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ